ส่วนเรื่องราวนี้บ้างนะคะเป็นเรื่องของนักศึกษาสาววัยยี่สิบสองปี
ซึ่งไปปรึกษากับทนายอนันตชัยค่ะ
เรื่องราวก็คือว่าเธอเนี่ยจะเอาผิดกับสองโรงพยาบาลดังย่านลาดพร้าวที่วินิจฉัยโรคผิด
อ้างว่าพบก้อนเนื้อร้ายและต้องผ่าตัดทันที
ทีนี้พอผ่าจริงเนี่ยมันไม่มีก้อนเนื้อร้ายมันเป็นแค่ซีสในรังไข่
แล้วก็โดนตัดรังไข่ไปอีกหนึ่งข้างรวมทั้งไส้ติ่งด้วยทั้งๆที่ไม่ได้มีผลร้ายแรงอะไรต่อร่างกายเลยนะคะ
ผู้เสียหายคือนางสาวปียดา ปิสายโสอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
เมื่อ ยี่สิบ ธันวาคมของปีที่แล้ว เธอปวดท้อง เธอก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง ย่านลาดพร้าวค่ะ
มีหมอสองคนที่ตรวจวินิจฉัยโรคบอกว่าตรวจพบก้อนเนื้อสามก้อนในลำไส้เล็กและมีแนวโน้มจะเป็นเนื้อร้าย
จำเป็นต้องผ่าตัดใหญ่ด่วนเลยค่ะ
พ่อกับแม่ได้ฟังแบบนี้ก็แน่นอนว่าต้องตัดสินใจให้ผ่าเพราะกลัวว่าลูกสาวจะอันตรายใช่ไหมคะ
พออีกสองวันถัดมาค่ะหมอทั้งสองคนร่วมกันผ่าตัดใหญ่ด้วยวิธีเปิดหน้าท้อง
เพื่อผ่าตัดเอาเนื้อร้ายสามก้อนออกจากลำไส้เล็ก
แต่ปรากฏว่า พอผ่าตัดไม่พบเนื้อร้ายอะ
กลายเป็นว่าเป็นการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อซีสในรังไข่พร้อมรังไข่อีกหนึ่งข้างรวมทั้งไส้ติ่งออกแทน
โดยตอนผ่าก็คือไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ป่วยเพราะว่าคือผ่าท้องอยู่ ยาสลบไปแล้วใช่ไหมคะ
แต่จริงการผ่าตัดอะไรนอกเหนือจากที่ตกลงคุยกันเนี่ยคือต้องได้รับการยินยอมด้วยนะ
หรืออย่างน้อยก็ต้องคุยกับญาติ ค่ะ ใช่ต้องคุยกับญาติ
ทีนี้ก็ลองฟังเสียงหน่อยนะคะว่าแม่ของผู้เสียหายเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องราวนี้ยังไงบ้างอะ
ค่ะ เนื้อสามก้อนนะคะ ก็ต้องตัดลำไส้แล้วก็เอามาต่อกัน
เขาบอกต้องตัดออกแล้วก็ต้องเอามาต่อกัน
มันเป็นแบบว่ายังไม่รู้ว่าเนื้อดีหรือเนื้อร้าย มันแบบว่าต้องผ่าตัดด่วนนะคะ
เราก็ต้องเลยยินยอมเพราะว่ากลัวลูกจะเป็นอันตราย
พอเขาพูดอย่างนั้นเราก็ตัดสินใจทำเลยค่ะ
รู้ได้ยังไงครับว่าคุณหมออาจจะผ่าผิดจุดหรืออะไรยังไง
ซึ่งหนูไม่รู้ค่ะแต่ว่าตอนออกจากห้องผ่าตัดมาพ่อแม่ก็บอกค่ะ
พ่อแม่บอกคุณแม่บอกว่ายังไงครับแผลมันใหญ่ไปหรือว่าอะไรยังไง
ไม่ใช่ค่ะตอนออกจากลงจากห้องผ่าตัด หมอบอกว่าคุณแม่ดีใจไหมครับ
ไม่เจอก้อนเนื้อในลำไส้ แต่ผมตัด ไส้ติ่งให้แทนให้ให้ไปด้วยแถม
มีการพูดอย่างนี้ด้วยนะคะว่าแถมตัดไส้ติ่งให้
อื ม เพราะทำตามขั้น ตอนการรักษาอะ
ทีนี้เรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยนายอนัญชัยชัยเดชหรือทนายกระดูกเหล็กบอกว่า
เรื่องของการวินิจฉัย โรคผิดพลาดอย่างร้ายแรงจนทำให้นางสาวปิย ดาสูญเสียไส้ติ่ง อ่า เสร็จแล้ว พอ เมื่อวาน
ซึ่งก็ถือเป็นอวัยวะที่มีประโยชน์และ สำคัญนะคะ ทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็น เนี่ย กองสลากครับ ขึ้นโชว์เลยว่า
แล้วคือค่าใช้จ่ายกว่าสามแสนสามหมื่นบาทพ่อแม่ก็ต้องไปกู้เงินมาเป็นค่ารักษา
แล้วลูกสาวเองก็ต้องบาดเจ็บทนทุกข์ทรมานจากการผ่าตัดใหญ่
มีแผลเป็นที่หน้าท้องติดตัวกระทบต่อสุขภาพจิตตลอดชีวิต
แต่ว่าทั้งหมอและโรงพยาบาลเพิกเฉยก็เลยต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียหาย
มั่นใจว่ามีพยานหลักฐานพร้อมสู้คดีไม่กลัวถูกฟ้องเพราะเอาความจริงมาพูดนะคะ
ตอนนี้แจ้งความกับตำรวจสนโชคชัยดำเนินคดีหมอที่วินิจฉัยโรคผิด
ในข้อหาร่วมกันกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ทำให้นางสาวปียดาได้รับอันตรายสาหัสก็คือสูญเสียอวัยวะสำคัญ
และเจ็บป่วยเกินกว่ายี่สิบวันจนประกอบ กิจตามปกติไม่ได้
เกินกว่า ยี่สิบ วันเช่นกัน ก็จะมีความผิดตามกฎหมายอาญา
โทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

เดี๋ยวก็ต้องรอว่าทางโรงพยาบาลจะมีแถลงการอะไรหรือเปล่า

ใช่ค่ะเดี๋ยวรอคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลนะคะ